ผลงานของทีมวอเล็กบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีเมื่อวานนี้
สู้ความแข็งแกร่งของญี่ปุ่นไม่ไหวนะครับ
แพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซตในศึกชิงแชมป์เอเชียที่บาเลนครับ
รุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ สิบเก้า

ทีมชาติไทยชุดสีน้ำเงินลงสนามรอบแรกกลุ่มบีนัดแรกเจอกับญี่ปุ่นอดีตแชมป์สามสมัย
สองเซตแรกญี่ปุ่นทำได้ดีกว่านะครับแต่ว่าเซตสามไทยสู้ขาดใจ
อาศัยการขึ้นตีที่หนักหน่วงและเกมลุกจากหัวเสา
แถมแต้มจนมีโอกาสปิดเซตนะครับ
แต่ว่าญี่ปุ่นนิ่งพอครับในจังหวะคับขันตามตีเสมอ ยี่สิบสี่ ต่อ
ก่อนจะเบียดเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุดนะครับ
สกอร์ สาม เซตนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ครับ
ส่วนวันนี้นะครับจะลงสนามนัดที่สองนะครับ
ทีมชาติไทยจะเจอกับเติร์กเมนิสถานเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาที
และชมบันทึกการแข่งขันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาเที่ยงคืนครับ